ช่วงนี้พาคุณผู้ชมลงไปที่สุมราชธานีครับมีคุณลุงท่านหนึ่งพิการแขนขาดนะครับ
ก็ขี่รถจักรยานออกไปตัดย่ามาให้วัวกินจู่มีกระสุนปริศนาเจาะเข้าที่ศีรษะครับ
เสียชีวิตขาดที่ซึ่งคาดว่าเป็นพรานที่ออกไปล่าสัตว์ป่าแล้วก็ ยิงผิดพลาดมาโดนศีรษะของคุณลุง
แต่ว่าญาติญาติบอกว่าน่าจะเป็นการจงใจสังหารมากกว่านะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถไปจับภาพขณะที่ผู้ชายคนนี้คือนายสอนชัยสุขุมทองอายุ ห้าสิบห้า ปีครับ
พิการแขนขวาขาดตั้งแต่หัวไหล่ลงไปนะกำลังปั่นจักรยานคู่ใจกลับจากการตัดย่าให้วัวกินครับ
ก็ปั่นชิดซ้ายขอบทางมานะฮะบนถนน
แล้วจังหวะสักพักหนึ่งนะฮะ
ตัวเขาตกลงมาเพราะว่าโดนยิง
แล้วก็ล้มลงไปจนเสียชีวิตคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายน
บนถนนสายคีรีรัฐนิคม
บ้านน้ำหักอำเภอคีมรีรัฐนิคมจังหวัดสุมราชธานีครับ
ซึ่งเขาบอกว่าอีกสักประมาณห้าสิบเมตร

ทีมข่าวก็เลยลงไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทวิโรธยิ่งดำนุ่น
รองผู้กำกับการสพคีรีรัฐนิคมบอกว่า
ตำรวจกำลังเร่งติดตามคนร้ายอยู่
จุดเกิดเหตุข้างทางเป็นสวนปาม
ตรงนี้มักจะมีการออกไปล่าไก่ป่า

กระสุนเนี่ยน่าจะมาจากการที่คนที่ไปล่าไก่ป่าเนี่ย
เล็งไก่ป่าแต่มันพลาดไง
ออกมาโดนคนที่ขี่รถจักรยานคือคุณลุงคนนี้

ต้องการจะไปยึดปืนของพรานป่านะฮะมาสามกระบอก

เป็นกระสุนเดียวกันกับที่ไปเจอในศพของผู้ตายหรือเปล่านะครับ
ส่วนทางภรรยาของผู้ตายบอกกับทีมข่าว
ว่าไม่เชื่อเลยว่ากระสุนนั้นเป็นลูกหลงของพรานป่า
เพราะว่าเหมือนมันเป็นการจงใจยิง
เพราะว่ามันโดนที่ขมับแล้วก็ทะลุไปที่ท้ายถอย

แต่ที่บ้านก็ไม่ได้มีสมบัติร่ำรวยอะไร
ไม่เคยมีคู่อริทะเลาะกับใครมาก่อนนะ
ก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุให้การเกิดเหตุการณ์รอบฆ่า
ก็เลยฝากให้ตำรวจนั้นช่วยคลี่คลายคดีให้ได้เร็วที่สุดด้วย